แล้วเขาพยายามที่จะทำตัวเป็นแพลตฟอร์มแชทที่แยก

ล่าสุดเตรียมปล่อยฟีเจอร์ใหม่นะคะ
ให้เราสนทนาได้แบบลับๆ
วิธีการนะคะก็เป็นการที่อนุญาตให้เราเนี่ยคุยแชทลับกับเพื่อนได้
ก็คือคุยแบบเข้ารหัสกัน
จะสามารถตั้งเวลาได้ว่าจะให้ข้อความเนี่ยหายไปในเท่าไหร่นะคะ
ภายในตั้งแต่ ห้า วินาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง
ก็จะเป็นข้อความที่ถูกลบทิ้งโดยอัตโนมัติ

ซึ่งแชทลับนี้ยังอยู่ในระหว่างการทดสอบ

มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วนะคะ
ก็ค่อยนำร่องขยายผลมาเรื่อย

เล่นในคอมบ้างเล่นในมือถือเล่นในแท็บเล็ต
อันนี้เขาก็จะบอกว่าล็อกให้อยู่ในเครื่องนี้
คนนี้เท่านั้นก็เป็นการป้องกันความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
จะได้ไม่ต้องมาแคปหน้าจอจะไม่ส่งต่อให้ใครใช่ไหม
บางทีต้องอ่านข้อความให้ได้ภายในแบบสามวิอะไรอย่างนี้นะ

ก็ใช่ไงแคปทัน

อะไรที่เป็นเรื่องในเรื่องภายในเรื่องที่แบบ

เฟื่องระดาคะ แบบนี้ค่ะ ว่าไงคะต้องกระซิบ ด้วย

คืออย่าทำอะไรให้มันเห็นหลงเหลือเป็นเสียง
เป็นลายลักษณอักษรที่จะถูกบันทึกถูกเก็บเอาไว้ได้เลย

เขาก็พยายามแบบให้ดิจิทัลมันยังแบบดูได้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ตอนนี้แพร่ระบาดในไทยก็เริ่มนิยมมากขึ้นแล้วนะ
เพราะว่ามันเป็นแอปที่พอส่งอะไรไปแล้วก็กำหนดวิได้ค่ะ
ก็ เป็นแบบเทรนด์ใหม่ที่ วัยรุ่นชอบสมัยนี้ไม่ต้องแบบ อ๋ อ
ทิ้งร่องรอย ไม่ชอบ คือมันจะไป ทิ้งอยู่ในโซเชียล
นะคะก็อาจจะเป็นแนวคิดใหม่รอใช้กันละกัน
เฟื่องระดาอย่างหนึ่งอย่างนี้มันแทรกไม่ได้เลยจริงป่ะ
เขาเขียนแบบนี้นะแต่จริงเท็จยังไง
แล้วก็เชื่อพี่มาร์คไงแล้วก็ไม่สามารถไปสืบต่อได้ ค่ะ
ทางที่ดีคุยกันต่อหน้าเหมือนคุณอรัชพรบอก

ระมัดระวังกันในเรื่องของการใช้คำพูดในการพูดคุยกันนะคะ